เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมย์
มีผู้หญิงนั่งข้างหน้ากับผู้หญิงนั่งข้างหลัง
ผู้หญิงนั่งข้างหลังหยุมหัวผู้หญิงนั่งข้างหน้า อ้าว อ้าว

ทำไมอะฉันนอนตรงนี้มีอะไร ไม่ได้

อยู่ดีๆมึงตบเขาทำไมเขานอนแล้วทำไม

กูกูไม่ได้นอนหัวมึง

ผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะด้านหน้ามากับสามีนะคะ

ผู้หญิงนั่งด้านหลังก็จะใส่เสื้อสีชมพู

ตามเพจนี้ที่โพสต์เอาไว้ก็เรียกว่าเป็นป้า
ยุมหัวผู้หญิงที่นั่งข้างหน้าเหมือนกับว่าเธอ
แงนพิงพนักพิงเหมือนเอ็นหลับอย่างนี้ค่ะ

เธอผมยาวใช่ไหมผมมันก็เหมือนกับ แหม ใช่
ป้าก็ไม่รู้ยังไงโมโหแบบไปหยุมหัวเธออย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าจะเอาหัวพิงไปนั่งแท็กซี่นู่น

แล้วบนรถเมย์คนก็งงนะคะก็ตกใจกันหมด
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
เจ้าของคลิปเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
ก็คือประมาณเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
ตกใจเหมือนกันเรื่องแค่นี้ทำไมถึงขั้นต้องทะเลาะกัน
แล้วก็เหมือนกับว่าตัวคนที่ให้ข้อมูลที่เป็นเจ้าของคลิปอะ
ก็มีจังหวะที่หันไปมองหน้าคุณป้า

ดูไม่ได้แบบรู้สึกผิดหรือทุกข์ร้อนอะไร
หรือรู้สึกว่าโอ๊ยไม่น่าทำอะไรแบบนี้

ทั้งทั้งที่คุณป้าทำร้ายผู้หญิงเสื้อขาวที่นั่งข้างหน้าเนี่ยสองครั้งนะคะ
คือจริงมีการกระชากสองครั้งนะครับ

ไอ้ตอนที่เห็นในคลิปนี่คือกระชากครั้งที่สองแล้วครับ

เขาเอามือมาพิงแล้วมาโดนหัว

ก็แค่ขยับมือออกก็แค่นั้นก็จบ

ว่าทำไมอะแค่คนที่นั่งข้างหน้า
เอ็นหัวมาทับมือเราที่จับอยู่

คงจะเอามือเกาะเหล็กหรือว่าเกาะเบาะอยู่อะมั้งใช่ไหม
ไงใช่ไงก็ไปทับมือป้าแค่นั้น ศีรษะมา

ต้องโกรธขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห

เจ้าของคลิปบอกว่าทางผู้หญิงเสื้อขาวกับแฟนนุ่มนะคะ

ต้องหนีแก อ่า หนีป้า
แล้วก็แหมทำไมป้าต้องทำอะไรขนาดนี้นะคะ

ในท่ารถเมย์สายสองก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงแถวบังนา

ป้าจะแจ้งความเอาผิดผู้หญิงเสื้อขาว

เอ้า กลายเป็นว่า

ผมก็เห็นแต่ป้านี่แหละไปหยุมหัวผู้หญิงเสื้อขาว

ป้าบอกว่าแขนป้าเป็นรอยเหมือนโดนขวน

ป้าบอกแบบนี้คุณผู้ชม